ธีรศิลป์แปะครับ ดีจังหวะเดียวมงคลได้บูจังหวะนี้อ้าวเหลี่ยมได้ครับ
มงคลผ่านต่อจังหวะนี้ดึงจังหวะธีรศิลป์ไหลแล้วยิงลูกนี้
ตรงตัวครับจังหวะจบของจักรพันธ์แก้วพรหม กระดกต่อครับจักรพันธ์ให้ต่อ
เติมสวยครับ พีรพัฒน์จะแตะลอดขาไม่ผ่าน ยังบังไว้ดีนะครับ จางเฉิงต้ง
อ้าวมีจังหวะมาให้เหลืองครับโดนเหลืองไปเลยครับ อุ้ยต้องระวังเรื่องของบอลนี่แหละครับ
หลุดเข้าไปจังหวะนี้ต้องพึ่งกวินปัดลูกนี้แล้วตามซ้ำเขามีตัวตามครับ
เสียประตูครับโอ้โห มาเสียประตูจากจังหวะลื่นครับ
โชคร้ายเลยครับเฉลิมพงษ์เกิดแก้ว เสียจังหวะนิดเดียวนะครับโดนจีนฉกบอลไป
จังหวะยาววางบอลยาวนะครับผู้รักษาประตูจีน

เสี่ยวจื้อนะครับได้ยิงจังหวะแรกแต่ว่า หูเล่ยยังไวครับตามซ้ำเข้าไป
จักรพันธ์ธีรศิลป์ เคาะโดนไม่ดียังเข้าทางชนาธิปแต่งเข้าขวายิงลูกนี้
น้ำหนักบอลมันติดฉลับครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยรับไว้ได้ครับ
เปิดเข้าไปลุ้นลูกนี้โมงในสอนเข้าทางพีรพัฒน์ซ้ายอัดลูกนี้โอ้โห
บอลยาวครับติดพรรษา
ธิติพันธ์ตามสไลด์อีกทีหนึ่ง จังหวะสองเป็นของจีนได้ปาดลูกนี้โอ้โหชนสามเหลี่ยมครับแล้วโบกซ้ำอีกทีหนึ่งไม่เข้าครับโอ้โห
ชนะทิพย์ สองต่อหนึ่งครับให้ต่อมามงคลมงคลคล้องเข้าในจ่ายต่อมาสารัต ซ้ายลูกนี้ยิงโอ้โห
บอลนี่ฉลับก็น่าเสียดายครับธิติพันธ์เก็บได้ไหลต่อ ชนะทิพย์
ยิงโอ้โหยังติดครับ ได้สองเน้นๆเลยครับจังหวะนี้ของทีมไทยสองจังหวะซ้อนๆครับ
ยังไวครับยังไว นูรูนให้มาชนาทิพย์ชนาทิพย์เห็นนูรูนวิ่งแล้วจิ้มเผื่อใช้ความเร็วของนูรูนศรียางเกม
ดึงจังหวะครับเข้าขวาได้ยิงเลยโอ้โหจังหวะเน้นๆของนูนศรียังเกมยังไม่ได้ครับ
เปิดเข้าไปลูกมองโอ้โหชนคานครับแล้วจังหวะสามต้องระวังครับมองอีกทีนึงเหมือนโดนไม่ดีครับ

กวินก็พุ่งไม่ถึงแน่นอนครับลูกนี้
ทำสองประตูนะครับในเกมวันนี้ครับ
เหลี่ยมเท้าขวานี่ยังไงเลยก็ต้องยิงกันนะครับ แต่บอลนี่
จันเป็นใจลูกฉลับอีกแล้วครับ
เหลืองตัดเข้ากลางนะครับเข้าเหลี่ยมเท้าขวา เสียบ ตาข่ายนะครับ